คุณผู้ชมไปดูดีกว่านะคะว่าทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ย
เขามีการจัดงานวันเด็กที่ไหนยังไงบ้าง

บางพื้นที่ก็เตรียมงานกันตั้งแต่เมื่อวานเลยค่ะ
ว่าวันนี้ให้เด็กได้สนุกสนานกันเต็มที่
ไล่เรียงกันแต่ละจังหวัดเลยนะคุณผู้ชม
จังหวัดแรกพาไปที่หัวหินก่อนเลยค่ะ
ประจวบคีรีขันนะคะ ที่สวนสาธารณผลกิ่งเพชรค่ะ
นายเทิดชัยเทิดจิตธรรมนายกสโมสรโรตารี่หัวหิน

มีผู้ปกครองพาเด็กเข้าร่วมจับรางวัลเยอะแยะเลยนะคะ
ซึ่งของรางวัลนี่นะเด็กชื่นชอบมาก
มีรถจักรยานหนึ่งร้อยกว่าคันแน่

ใช่แล้วแจกอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันไม่สนุก
มีการตอบคำถามชิงรางวัลด้วย
คำขวัญวันเด็กปีนี้คือ

ยิ้มแก้มปริมีความสุขกันทุกคนเลย
เป็นบรรยากาศสนุกสนานที่หัวหินนะคะ
ไปดูที่โรงเรียนบ้านเกาะนางโดย

เพศรัชกรหญิงวีรมนมหาตมะวดี
ผู้ช่วยผู้อำนวยการองค์การเพศรัชกรรม
ก็ร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุขและการศึกษาค่ะ
ลงพื้นที่จำได้ใช่ไหมว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
พื้นที่นี้เจอพายุโซนร้อนปลาบึกไป
ก็เลยนำเวชพันธุ์นำชุดของขวัญ
แล้วก็อุปกรณ์การเรียนรวมถึงยาตำราหลวงจำ
กว่า หนึ่งพัน ชุดมูลค่า สามแสน บาท

ฟื้นฟูสภาพจิตใจเด็กนักเรียน
ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ประสบภัยตรงนี้นะคะ
อีกพื้นที่หนึ่งยังอยู่ภาคใต้
ใช่ค่ะไปที่สตูนค่ะตรงนี้ก็โดนหางหางปลาบึกเหมือนกัน
ที่สนามกีฬาอบตควนสตอในอำเภอควนโดนนะคะ
หน่วยงานทั้งอบตควนสตอแล้วก็กศน.

มีของขวัญมาแจกให้กับน้องหนูเต็มไปหมดเลย

สร้างความสนุกสนานให้กับเด็กเลยค่ะ
เช่นเดียวกันนะคะกับที่กองการบินทหารเรือ
กองเรือยุทธการอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ
พลเรือตรีสมชายแท่นนิน
ผู้บัญชาการกองการบินทหารเรือก็สั่งการ
ให้เจ้าหน้าที่ขนอากาศยาน
และยุทธโปรกรณ์มาซักซ้อมการบิน
เพื่อที่จะเตรียมโชว์ให้เด็กได้ชมกันในวันเด็กนี่แหละ
ซึ่งเยาวชนทุกคนนะคะจะได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดเลย
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงเย็น
ชมกันแบบว่าจับตากันใกล้แบบนี้คุณผู้ชม
แล้วเขายังมีอาหารมีขนมมีของเล่น

เด็กมาเห็นแบบนี้ก็ตื่นเต้นแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
อ้าวทางอากาศแล้วมาดูทางน้ำกันบ้างค่ะ
พลเรือเอกนพดลสุภากรผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ
สั่งการไว้เลยนะคะให้เตรียมความพร้อม

เรือหลวงซิมิลันต้อนรับคลื่นเยาวชน
จากทั่วประเทศทุกสารทิศเลย

แล้วก็จะมาร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ
ที่ท่าเทียบเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบ

จะได้ชมการแสดงอาวุธยุทธโปรกรณ์
ตลอดจนแสนยานุภาพด้านการบิน
และสารยานุภาพทางทะเลของกองทัพเรือ

ขนมแล้วก็ของรางวัลอีกมากมายด้วยค่ะ
เด็กมีความสุขเลยนะฮะ

ไปที่สวนตรงนู้นตอนนี้จะได้เห็นไดโนเสาร์มากมายแบบนี้แหละ

ตัวลีเมอร์เมื่อกี้ เออ
แล้วเหมือนจริงนะ ค่ะ ครับ
โดยนายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยานี่นะคะ

นำบุตรหลานมาชมหุบเขา

โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยคุณ

ของรางวัลมากมายด้วยนะคะ ครับเอาไป
ไปดูที่อุดรธานีกันบ้างนะครับ

ผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบสาม อุดรธานี
จัดเตรียมความพร้อมของสถานที่

แสนยานุภาพทางอากาศของกองทัพอากาศ

เด็กเยาวชนจะได้เห็นเครื่องบินขับไล่

เด็กจะโอ้โห นี่แล้ว ตาโตอะ
เด็กก็ตื่นเต้นผู้ใหญ่อย่างเรายังตื่นเต้นเลย

ราชการจังหวัดขอนแก่นเปิดห้องทำงานเหมือนกันให้ครูอาจารย์นะคะ
นำเด็กนักเรียนประถมมาศึกษาตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่หก
โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นมาเยี่ยมชมแล้วก็ถ่ายภาพในห้องทำงาน
รวมถึงอ้าวยังไม่ต้องไปนั่งเก้าอี้นายกไม่เป็นไร
นั่งเก้าอี้ผอไปก่อนแล้วกันเป็นเก้าอี้ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการจุดประกายความฝันสร้างความตื่นเต้นให้กับเด็กเป็นอย่างมากนะคะ
รวมถึงผู้ว่าก็ยังมอบของขวัญให้กับเด็กแล้วก็ให้โอวาทด้วย
ซึ่งวันเด็กนี้ค่ะก็จะเปิดให้เด็กไปเยี่ยมชม
แล้วก็นั่งเก้าอี้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายาวไปเลย

ปิดท้ายกันที่โรงเรียนวัดฝางในอำเภอเมืองชัยนาธนะคะ
ที่นี่ก็จัดกิจกรรมงานวันเด็กประจำปีเหมือนกัน
บรรดาคณะครูผู้ปกครองแล้วก็เด็กจากโรงเรียนวัดฝาง
รวมถึงโรงเรียนใกล้เคียงมาร่วมงานกันกว่าสามร้อยคนเลยค่ะ

มีแจกของรางวัลเป็นขนมเป็นของเล่นตุ๊กตาเงินสดก็มา
แต่เขาเน้นกิจกรรมที่เป็นสีสันเรียกเสียงฮาสุดๆ คือ

ปิดตาข้างซ้ายคุณทุกคนทำตาม

ตาข้างซ้ายหมุนรอบตัวเองสี่รอบ
แล้ววิ่งไปดีดลูกมะนาวที่ตั้งบนขวดให้ร่วงภายในครั้งเดียว

อ๋อนี่ไงได้ อ่า ได้
บอกว่าคือมันสร้างเสียงหัวร้อนในงานเยอะมาก

วิ่งเปรี้ยวซูเปอร์แมนค่ะ
บางคนถอดกางเกงในเพื่อนผิด

เกือบจะหลุดติดออกมากับกางเกงในซูเปอร์แมนด้วยนะ
ก็สร้างเสียงหัวเราะแล้วก็สนุกสนานให้กับเด็ก
รวมถึงผู้ใหญ่ทุกคนด้วยเนี่ยน่ารัก น่ารักจริงเลยนะ

โรงเรียนต่างจัดไว้ก่อนล่วงหน้าเลย
แล้วก็วันเสาร์แบบนี้เด็กก็จะได้ไปเที่ยวที่อื่นด้วย

ให้กับน้องที่จะเดินทางโดยขอสมกร